เก้าเข็ม แต่ว่า พี่พี่สามข้างหน้าก็

รุ่นท่านทวีไกรคุปต์ก็
ก็ฝากท่านปวีณาไปเรียนถามคุณพ่อแล้วกันนะครับ

ผมเนี่ยเก็บความรู้สึกในใจอัดอั้นมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด
ก็ไปนอนคิดนั่งคิดว่าจะทำยังไงทำประเด็นอะไรกันนะครับ
แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยด้วยความที่คือ
เตรียมตัวหนักและคิดนะครับว่าเราควรทำไม่ควรทำ
ก็ไม่ได้กินข้าวกลางวันแล้วก็ไม่ได้กินยาความดัน
ปรากฏว่าเมื่อกี้พอไปถึงเนี่ยเลือดออกมาเราก็
ถือว่ายังปกติรู้สึกนะครับโชคดีมีคุณหมอสองท่าน
หมอกิติศักดิ์กับหมอจตุรนต์ไปด้วยนะครับ
เสร็จแล้วพอเห็นวัดความดัน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ก็ตกใจเหมือนกัน
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าลืมกินยา
ก็ดูดีขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็มีความรู้สึกหิวข้าว
ก็ต้องขออภัยจริงนะครับไม่ไม่คิดเป็นอย่างอื่นนะครับ
แล้วก็ไม่อยากจะให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับพี่น้องประชาชนนะครับ แต่ว่า
อันนี้คิดมาคิดคือเตรียมตัว คือ สอง สามวันแล้วครับ
สองสามวันแล้วใช่ไหมคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าบรรยากาศในสภา

คือ ยังไงมันก็เหมือนเป็นการแสดงละคร
และชาวบ้านประชาชนเนี่ยเรียกร้องยังไงเขาก็ไม่เชื่อ
เพราะว่าความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่ คู่ขัดแย้ง
เป็นคนเตรียมตัวเอง และฝ่ายค้านเราเนี่ยยังเก่ง
เห็นไหมครับฝ่ายรัฐบาลก็มาอวยตัวเอง
ฝ่ายสวก็อวยกันเอง ฝ่ายค้านก็ติกันเอง
ซึ่งทางบ้านนี้เขาก็มองว่ามันคือไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหา

แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยผมคือมันหนักเกินกว่าที่ผมคิดว่าจะหาทางอย่างอื่นแก้ไขได้
ก็เลยตัดสินใจใคร่ครวญว่าต้องทำ
ทำเพราะอะไรฮะทำต้องการที่จะสื่อให้ท่านนายกเห็นว่าอันเนี้ยสิ่งที่ผมอภิปรายต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างแต่ว่าท่านต้องหันมามอง เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยเรียกร้องเคย
เหตุให้ผลอะไรเนี่ยท่านก็คือฟังแต่ พวกกันเองนะครับแล้วก็ความเป็นจริงเนี่ยท่านไม่เห็น
และท่านก็ไม่รู้ว่าเด็กๆเนี่ยก็ไปฟังว่ามีคนอยู่เบื้องหลังมีคนชักใย
ซึ่งขณะนี้นี่มันบานปลายไปเลยไอ้คนที่ทำผิดเนี่ยไปถือธงต่างชาติมาอะไรมา
ทำไมไม่จับล่ะครับเห็นหน้าเห็นตากันชัดเจนแต่ในขณะเดียวกันเด็กอะครับ
วิ่งหนีเข้าซอยไปตามจับเขาอะฮะแล้วเด็กอายุสิบห้า สิบหกเนี่ยผมเนี่ยขอท่านประธานเสียดายนิดหนึ่ง
คือมีเทปน้องอังอังเทปน้องไมค์นะครับผมตัดต่อแค่สองนาทีเองครับ
ปรากฏว่าไม่ให้ใช้สื่อประกอบมันก็เลยไม่มีความหมาย
เพราะว่าถ้าเกิดได้สองอันนี้เข้าไปในสภาเนี่ยผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศก็จะได้เห็นด้วยนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าตอนที่กรีดนี่คือนายกเขาก็ไม่ได้อยู่ในจังหวะนั้นด้วย
แต่ผมก็หวังว่าอยากให้ท่านได้เห็นนะครับ
ได้ทราบ แต่ว่าในการการการทำแบบนี้ในช่วง
เด็กที่กำลังทุ่มอยู่อาจจะเห็นภาพตรงนี้แล้วมันอาจจะเกิด
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเรียนอย่างนี้ว่าอันนี้นะครับ
ผมอยากจะให้เป็นการเรียกร้องถึงท่านนายกโดยตรง
และที่สำคัญก็คือผมไม่อยากให้ คนไทยเนี่ย
อย่างที่ผมอภิปรายไว้นะครับ ต้องมาเสียเลือดเนื้อต้องมาทะเลาะกัน
แล้วไม่ใช่เฉพาะเด็กๆนักเรียนนะครับหมายถึงเจ้าหน้าที่
โดนสั่งการมาเอาม็อบไปทะเลาะกันกลายเป็นคนไทยฆ่ากันเองเนี่ย
ผมไม่อยากเห็นตรงนั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า
ผมไม่มีวิธีไหนที่จะสื่อให้ผู้มีอำนาจได้รู้นะครับ
ข้อหนึ่งข้อสองคุณก็คุยได้นี่ครับคุณลาออก ไม่ไม่ได้เพราะอะไร
จะลาออกเมื่อไหร่ก็ให้เหตุผลไป ส่วนคุณจะ แก้รัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ก็บอกมา
ส่วนเรื่องสถาบันเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้ามาคุยกันตรงๆ
หรือว่ามีคนที่สามารถจะเป็นคนกลางได้จริงๆนะครับ
มันก็มีวิธีที่จะทำให้สถาบันดีขึ้น คุณไม่ใช่ไปอ้างว่ารักสถาบัน
แต่คุณใช้สถาบันมาปกป้องตัวคุณเองก่อนหน้านี้มีเรื่องระหว่าง
เพราะว่าคุณหมอก็อันนี้ให้นะครับไอ้แผลที่สองเนี่ยก็เริ่มแบบ แรงละนะครับ
แต่แผลที่สามนี่ผมเห็นก็ตกใจเหมือนกันเพราะมันอ้าลึกแล้วก็ทั้งหมดเย็บเก้าเข็ม
แต่ว่าไอ้ที่เย็บไม่เท่าไหร่แต่ตอนลาดแผลกับตอนฉีดยาชาเจ็บมาก
และฉีดยากันบาดทะยักด้วย แล้วกันบาดทะยักนี่ต้องฉีดทุก สองเดือนนะ
อันนี้เดี๋ยวก็ไปปฏิบัติ ก็คิดว่าวันนี้มันไม่มีลงมติอะครับ
แต่ว่าก็ยินดีอยากให้เพื่อนๆได้ สบายใจ นะครับ แล้วก็ไปขอโทษขอโพยเขาว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นคนที่ไม่เคารพสถานที่นะครับจะอยู่จนจบไหมคะ
แต่ตั้งใจจริงๆผมผมเรียนว่าคือสื่อให้นายกได้เห็นนะว่าตรงนี้เนี่ยมันมันอย่างน้อยๆก็ฟังการอภิปรายของทางเราบ้าง
ไม่ใช่ไปฟังเฉพาะฝ่ายอวยอย่างเดียว แล้วก็ไปคิดว่าเหมือนเป็นจักรวรรดิมาครอบงำเด็ก
เหมือนกับเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวทำไมไม่ฟังเด็กมั่งที่จริงๆ
ผมว่าวิธีง่ายที่สุดนะฮะถ้าตอนนี้เนี่ยเกิดนายกลดตัวลงมานะครับ
คนที่มี ความผิดในเรื่องชุมนุมเนี่ยคุณไม่ต้องไป คัดค้านการประกันตัว
เอาพวกนี้มาฮะกี่คนแล้วแต่ให้เขาไปคัดตัวมา
พอเกิดขึ้นแล้วก็เป็นห่วงคือเป็นห่วงเรื่องที่นี้ว่าบาดเจ็บแค่ไหนนะฮะ
เราทราบว่ากลับมาพอดี ก็ต้อง
แม่บ้านจะเดือดร้อนไหมคะเพราะว่าเป็นคนให้ยืมมีดอะค่ะ คือยังไงก็ก่อนปอกผลไม้ก็จะไปล้างก่อนนะ

เขาไม่ได้เอาเข้าไปครับ แล้วก็เจตนาไม่ใช่เอาอืมอืมอืมอืม
ที่เราพยายามเรื่องอาวุธก็คือเรื่องการที่อาวุธก็มา ทำร้ายกัน ค่ะ

แต่ว่าเขาเข้าใจอารมณ์ครับผมผม

ปัญหาทั้งหลายนี่มันก็ต้องอดทนในการแก้ไข
เพื่อไปสู่เป้าหมายความสำเร็จเนี่ยไม่มีอะไรง่ายครับ
หลังเกิด เหตุการณ์นี้ท่านประธานได้มีการคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีหรือเปล่า ครับเอ่อยังไม่ได้คุยครับยังไม่ได้คุยแล้วลงมา

จริงๆก็คงเป็นห่วงว่า บาดแผลมีแค่ไหน
เพราะว่ามีรายงานว่าเย็บเก้าเข็มเหรอ
เข้าเข็มก็ลึกพอสมควร ก็เป็นห่วงเอาละทั้งนั้นก็ดูหน้าตาก็ไม่เป็นไรแล้วกลัวเป็นบาดทะยัก